เจออีกหนึ่งหนุ่มค่ะคุณเข้มหัสวี
นี่ไม่อยากให้เป็นแค่ลูกชายนะคะ

แต่ว่ามันมีเรื่องเสียดายนิดนึงค่ะ

หลายคนก็บอกว่าเอ้าตายแล้ว

เขาก็ยังมีละครคู่กับมุกนาอีกนะคะ
อาจจะเป็นยังไงไปฟังสัมภาษณ์น้องเข้มนะคะ

ห่วงโอ้โหเราจะไปมีสิทธิ์อะไรไปห่วงเขา

ผมผมรักเพื่อนทุกคนก็ยังเป็นเพื่อนครับผม

แต่ละคนมันมันเราเราไม่สามารถเลือกได้และได้มาเป็นของเราเลย ไม่ไม่ลองครับ ไม่ลองไม่ลอง ไม่ลองครับ แต่ก็ยืนยันสเปคเดิมก็คือมุกดาใช่ไหมคะ ทรงทรงครับทรงทรงทรง อ่าทรงไหนนะคะก็อยู่ในใจเราเสมอค่ะ รอดูคลิป TikTok นะคะ โดยเฉพาะท่า